กรณีของฟลุ๊กเนี่ยฮะเด็กหนุ่มวัยสิบหกเนี่ย

ว่าแก๊งที่อุ้มเขาไปทำร้ายเนี่ยเราตามได้กี่คน

อ๋อที่ไปที่ร้านซ่อมรถเนี่ยเก้าคนนะฮะ
ครับออกหมายจับไปแล้วเจ็ดวันนี้กำลังจะไปออกหมายจับ
ครับแล้วก็ความคืบหน้าขณะนี้ก็ได้ตัวบางคนมาแล้วครับ

กำลังเริ่มดำเนินการ สอบปากคำกันอยู่ครับ
ครับอย่างคนที่ถือปืนไปแล้วไปจี้เขาเลยแล้วก็ยิงพวกเดียวกันเองด้วยเนี่ย

แต่บางคนเนี่ยก็คือในกลุ่มนี้นี่แหละ
ครับคนที่คดีเล็กน้อยเขาก็ไม่ได้หนีไปไกลอะไรยังไงเรา

รวบรวมพยานหลักฐานให้ได้หมายจับแล้วขอหมายจับก็ก็เอาไปรวบตัวได้นะครับ

คนอย่างใช้อาวุธปืนเนี่ยคดีก็ค่อนข้างมากกว่าคนอื่นนิดนึงคงจะ
ไปตั้งหลักดูทางหนีทีไล่ในที่สุดก็มามอบตัวสู้คดีนะครับ

ครับอย่างท่านท่านรองฮะอย่างในกล้องวงจรปิดที่เราเห็นเข้ามาที่ร้านเนี่ย
เห็นหกแสดงว่าอีกสามเนี่ยอยู่ที่รถหรือว่ายังไงฮะ

ครับ ทั้งหมดทั้งหมดทั้งเก้าคนเนี่ย เป็น เป็นกลุ่มไหนอะไรยังไง
หรือว่าเป็นระดับไหนฮะเป็นพวกที่เขาใช้ให้มา ตามเงินทวงหนี้
หรือเป็นตัวการใหญ่หรือเป็นขบวนการแบบไหนอะไรยังไงฮะ

อยู่ในฐานะที่ มาทวงเพื่อตัวเองก็ได้
ใช้มาก็ได้เราเรายังไม่สรุปตัวสุดท้ายนะครับว่า
ครับ เป็นความรับผิดชอบของใครจะต้องเขาถึงต้องมามาทวง อืม
กันก็ต้องต้องมาติดตามโทรถามครับ แสดงว่าณขณะนี้เนี่ยคดีก็
คือการเอาปืนมามาขู่มาจี้เข้าไปแล้วไปทำร้ายอันนี้คือ
คดีนี้เป็นเป็นคดีหลักก่อนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ใช่ครับ
ค่อยไปขยายผลต่อ แล้วอีกคนนึงเสื้อฟ้าฟ้าที่ว่า ถูกต้องครับ
พวกเดียวกันเองยิงกันเองตรงนี้มันมันเกิดอะไรขึ้นฮะ เออ ผมว่าก็สันนิมันพูดไปมันเป็นการสันนิษฐานเท่านั้นเองพวกเดียวกันจะยิงกันทำไม เออก็ทางคดีเขาอาจจับมาแล้ว ครับ เออ
อาจจะบอกว่าทำปืนลั่นก็ได้ครับหรือเขาเจตนายิง
มันมึง over action กันไป ไม่จำเป็น มันมันมันต้องแยกเป็นอีกคดี
หนึ่งไหมฮะท่านหรือว่ายังไง เอ่อมันก็อยู่รวมอยู่ในเนื้อเดียว
กันนั่นแหละ ครับ นะครับอยู่อยู่อยู่ในจะใช้คำว่าไงเลขคดีหกเลขคดีคนละเลขนะครับแยกเป็นคดีไปหน้าครับ ครับเอ๊ะแล้วมัน
จะมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลอะไรอยู่เบื้องหลังเว็บพนันออนไลน์
เว็บใหญ่ที่มาจ้างให้เขาเปิดบัญชีม้าแล้วมันมีปัญหาของ
ลุกอะไรเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยตำรวจได้ข้อมูลตรงนี้ไหมฮะหรือว่า
ก็คุยกันว่ามันจะถึงไอ้เกี่ยวกับเรื่องตรงเรื่องปลาอะไรนั่นไหมเนี่ย
มันก็ต้องไปพิสูจน์กันมันต้องว่าพยานหลักฐาน
ไม่ใช่มาพูดกันไปแล้วจะถึงคนโน้นคนนี้ใครอยู่เบื้องหลังอะไรยังไง
ก็มีอิทธิพลจะออกหมายจับได้ภายในสองวันแหละครับ
แสดงว่าที่ว่ารู้แล้วว่าทำกิจการนั้นกิจการนี้
ตู้ปงตู้ปลาอะไรที่เคยเป็นข่าวอะไรอันนี้ยังยังสาวไปไม่ถึง
ยังไม่ได้ มีหลักฐาน ไปถึงแล้วมันสาวถึงแต่มันเกี่ยวไหมล่ะอะมันสาวถึงแล้วมันเกี่ยวไหมล่ะครับ
ใช่ป่ะมันก็ต้องมีพยาหลักฐานยันกันว่าเป็นอะไรสืบเนื่องเกี่ยวเนื่องกันอะไรยังไงครับ
คือณขณะนี้ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรไปถึงตรงนั้นเขา
หลักฐานที่เราได้ขนาดเนี้ยครับส่วนใหญ่ก็เป็นหลักฐานที่
ในที่เกิดเหตุนั่นแหละนะครับจะเป็นวงจรปิด
ตัว ผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งที่โดนยิงหลักฐานมันก็วนอยู่ในนี้นะครับ
ก็อยู่ในนี้ครับนะครับขอขอให้
ขอให้สบวนได้ทำงานเรื่องส้นเนี่ยมันต้องเร่งเอาตัวกฎมาให้ได้ก่อน
ก่อนที่เขาจะไป หลบหนีไปไกลมือพยานหลักฐานจะต้องถูกทำลายมากขึ้น
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องเร่งรัดตรงนี้ให้ได้ก่อนครับ

ท่านครับอย่างอย่างฟลุ๊กเนี่ยถ้าอาการดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
เขาจะมาอยู่บ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไร้กังวลไหมฮะเนี่ย

ถามว่าวิธีการทำงานเนี่ยมันก็แล้วแต่ใครจะ วางแผนในการทำงาน
อย่างหลังจากเรา เรารู้กันแล้วว่าฟลุ๊กถูกพาตัวไปเนี่ย
ถามว่าตำรวจทำไมถึงไป ตรวจค้นกดดัน กลุ่มผู้ต้องหา

มันก็คิดอยู่ได้ว่าส่วนหนึ่งเราก็คิดเอ๊ะจะทำหรือไม่ทำดี
แต่ถ้าไม่ทำเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณปุ๊กเขาก็ได้น้องปุ๊กเขาก็ได้
ตำรวจต้องไปกดดันให้เห็นว่ากูรู้มึงหมดแล้วอะ
ไปก็อ่ามึงเอาตัวไปไปทำอะไรมากกว่านี้
คดีใหญ่ขึ้นนะเขาก็เขาก็ปล่อยตัวออกมานะครับ ครับ

เขาไปกดดันที่ใครแสดงว่าเขาเขาโทรหาพวกนี้ได้เหรอหรือว่าเขารู้ว่าพวกนี้เป็นใครอะไรตำรวจถึง
เรื่องคดีนี้เนี่ย สามคนจับดำเนินคดีไปเรียบร้อยนะครับ จับ ไปแล้วสามคนดำเนินคดีไปแล้ว เรื่องอาวุธปืนที่ ที่เกี่ยวพันกับคนในคดีนี้นะครับแต่ไม่ แต่ไม่เกี่ยวกับคดีนี้โดยตรงดังนั้นก็แยกดำเนินคดีไปอีกจังหวัดหนึ่ง ครับ อืม ก็คืออืม ครับ
วันนั้นที่จับฟลุ๊กไปตำรวจเราไล่กดดันตรง
นู้นตรงนี้ก็เลยเขาก็เลยยอมปล่อยมาอย่างเงี้ใช่ไหมครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึง
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี